คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีประสงค์ให้อาหารของไทยนั้นมีรสชาติเป็นความเป็นไทยแท้แบบดั้งเดิมครับ
จึงส่งเสริมให้มีการปรับปรุงเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ
แล้วก็ควบคุมรสชาติให้คงเสน่ห์ของอาหารไทยแบบไทยแท้เอาไว้นะครับ
ได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกนะครับ
ผู้ประกอบการที่ผ่านการรับรองมาตรฐานนั้นจะได้รับเครื่องหมายรถไทยแท้ด้วยครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
แนงเนื้อโคขุนกับข้าวหอมมะลิต้มยำกุ้งทะเลน้ำข้น
โรตีข้าวเหนียวมัสมันไก่ ทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อน และข้าวเหนียวมูนมะม่วงน้ำดอกไม้
คือส่วนหนึ่งใน สิบสาม เมนูอาหารไทยยอดนิยม ที่สถาบันอาหาร กระทรวงอุตสาหกรรม และผู้ทรงคุณวุฒิด้านอาหารไทย
ส่งเสริมมาตรฐานอาหารไทยและความเป็นเอกลักษณ์ด้านรสชาติอาหารไทยสู่ภาคอุตสาหกรรม
เพื่อรักษาอัตลักษณ์ของอาหารไทยและเผยแพร่ไปในกลุ่มชาวต่างชาติ
ให้ได้รับรู้ว่ารสชาติอาหารไทยที่แท้จริงควรเป็นอย่างไรค่ะ
วันนี้เนี่ยเจ้าของร้านนะครับอาหารเนี่ยต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ใช่คนไทย นะครับแล้วก็ เชฟก็ไม่ใช่คนไทยวัตถุดิบที่ใช้ก็ไม่ใช่เยอะแยะ
คนที่เคยบอกว่าอาหารไทยหนึ่งในห้าของโลกที่ติดปากอยากทานอาหารที่อร่อยที่สุดมันมีแค่ห้าประเทศ
วันนี้ก็บอกไม่อยากทานแล้วเพราะว่าไปเจอต้มยำใส่กะปิ ไปเจออะไรขึ้นมาเนี่ย
วันนี้เราต้องมีจุดยืนที่บอกว่าของแท้มันเป็นยังไง
สถาบันอาหารจะวิเคราะห์และทดสอบรสชาติด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
คำนวณค่ากลิ่นรสและรสชาติค่าความเผ็ด ความเค็ม ความหวาน ความเปรี้ยว และอูมามิ
เพื่อรวบรวมฐานข้อมูลใช้เป็นค่ามาตรฐานในการทำหลักเกณฑ์การรับรองมาตรฐานอาหารไทย
ให้กับผลิตภัณฑ์อาหารไทยที่ส่งออก ตลอดจนเมนูอาหารไทยที่ให้บริการในร้านอาหารไทยทั่วโลก
โครงการนี้ตั้งเป้ายกระดับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหาร ห้าร้อย รายต่อปี
โดยผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการและผ่านการรับรองจะได้รับเครื่องหมายรสไทยแท้จากสถาบันอาหาร
การันตีว่าผลิตภัณฑ์เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากลเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน